โอ้โหน้ำท่วมน้ำหลากมาแบบนี้เก็บข้าวเก็บของไม่ทัน
ได้กระมังใบเดียวลอยคออยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม
หน่วยงานเข้ามาช่วยนะคะเนี่ย อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือ
ต้องเฝ้าระมัดระวังน้ำท่วมน้ำหลากน้ำป่าน้ำสะสมหน่อยนะคะ
เพราะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วเก็บข้าวของไม่ทันแบบนี้
ฉันก็ได้ค่ะส่วนวันนี้เป็นวันที่จะมีฝนตกทิ้งท้ายอีกวันหนึ่ง
ก่อนที่จะพักผ่อนไปอีกประมาณสักสามวันนะคะ
พื้นที่ไหนบ้างมีฝนตกตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
เต็มไปด้วยเมฆปกคลุมสีเขียวปกคลุมหนาทึบ
สีเหลืองสีส้มเนี่ยปกคลุมมากหน่อยมีโอกาสตกหนักมากหน่อย
ส่วนมากแล้วนะคะก็จะอยู่ในแนวด้านรับลมรวมถึงทางด้านที่ใกล้กับหย่อมฝนนั่นเองค่ะ
ดูจากโมเดลแผนที่อากาศนะคะจะเห็นว่ามีห่อมฝนอยู่บริเวณเวียดนามค่ะ
กลุ่มฝนดังกล่าวนะคะก็ทำให้ทางด้านตอนบนของประเทศไทย
อย่างเหนือและอีสานตอนบนนั้นได้รับอิทธิพลเรื่องของฝนตกชุ่มฉ่ำไปด้วยค่ะ
ถ้าหากว่าเราจะทำให้เห็นชัดเจนขึ้นดูจากโมเดลของวินดี้แล้วกันนะคะ
โมเดลนี้สะท้อนให้เห็นถึงกลุ่มเมฆค่ะ
เมฆก็จะปกคลุมค่อนข้างที่จะทั่วถึงนะคะทุกภาคของประเทศไทย
แต่จะมีมากหน่อยแถบจังหวัดลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านแม่ห้องศร
แล้วก็ทางเชียงรายด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้
แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันฝนก็จะตกในลักษณะเหมือนกับ
ตกหนักสลับกับเบาสะสมไปเรื่อยแล้วดูโมเดลของฝนบ้างนะคะ
ตอนนี้เวลานี้ค่ะที่พื้นที่ที่ยังมีฝนตกอยู่คือ
พยาวแพร่น่านอุตรดิตถ์โซนนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
และวางแผนการเดินทางรวมถึงการใช้ชีวิตแนะนำว่าให้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้
เตรียมกระเป๋าอพยพไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะและหลังจากนั้นฝนก็จะเบาบางไปสองสามวัน
ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ส่วนคลื่นก็ลดลงจากสัปดาห์ก่อนนะคะ
สูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของฝนตกช่วงนี้ก็ต้องเตือนเรื่องน้ำท่วม
ไปดูสภาพความเสียหายของดินสไลด์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ในจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
ที่นี่คือหมู่บ้านหลวงตำบลครึ่งอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะหลังจากเกิดดินสไลด์ลงมาในอ่างเก็บน้ำบ้านหลวง
ทำให้อ่างทะลักนะคะน้ำล้นเข้ามากลางหมู่บ้านช่วงกลางดึกเลยค่ะ
ทั้งกระสอบข้าวรถมอเตอร์ไซค์ที่ชาวบ้านจอดเอาไว้ใต้ถุนบ้านถูกน้ำพัดเสียหาย
ไหลแรงไหลเชี่ยวแบบนี้เลยค่ะบางคนตื่นมาเพราะว่ากำลังนอนอยู่บนฟูก
ที่ลอยอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมนะคะเพราะมันไหลเข้าไปถึงห้องนอนเลยค่ะ
คุณผู้ชมแล้วเนี่ยดินซุดแบบนี้เลยล่าสุดค่ะทางเทศบาลได้เข้าไปช่วยเหลือ
ประชาชนในเบื้องต้นแล้วนะคะยังไงต้องระมัดระวังกันต่อเนื่อง
ระยะนี้ก็ยังคงจะมีฝนอยู่แล้วก็ยี่สิบสิงหาคมเป็นต้นไป
ก็จะกลับมาตกอีกระลอกด้วยนะคะส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
วันก่อนนะคะที่ตะบนท่าม่วงอำเภอเสรภูมิมีฝนตกหนักสะสมนานสี่ชั่วโมง
น้ำระบายไม่ทันแล้วค่ะก็เลยเอ่อท่วมบ้านเรือนชาวบ้านกว่ายี่สิบหลังคาเรือน
น้ำเข้าท่วมตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงข้างในเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าของทำยังไงคะต้องมานั่งวิทย์น้ำออกทีละกระมัง
ทีละกำลังแบบนี้ค่ะสาเหตุเป็นเพราะว่าท่อระบายน้ำไม่ได้มาตรฐาน
มีขนาดเล็กเวลาฝนตกลงมาทีไรก็เอ่อท่วมบ้านเรือนทุกที
คนในพื้นที่เขาบอกมาแบบนี้นะคะก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เรื่องของการเร่งระบายน้ำเนี่ยจัดการดูแลให้ประชาชนกันด้วย
เพราะระยะนี้เดี๋ยวก็จะมีฝนตกลงมาอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังน้ำป่าน้ำท่วมไหลหลากกันด้วยนะคะอย่าลืมเก็บข้าวของกันเอาไว้
พร้อมให้ดีอยู่ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาค่ะดิฉันต้องไปก่อนแล้วนะคะ
ดูเหมือนว่าอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยจะปลอดภัย
อยากจะดูไทยรัฐทีวีก็ดูไม่ได้
ทีวีก็ไปกับน้ำแล้วไปก่อนสวัสดีค่ะ